เอาล่ะคุณผู้ชมฮะนี่รักกันดีบิ๊กโจ๊กโอบเอวหวานเจี๊ยบ
ค่ะไม่ได้หมางกันใช่ไหมเกี่ยวกับชิงตำแหน่งพบตรเนี่ย
แต่บิ๊กโจ๊กบอกอยู่แล้วผมไม่ได้หมางอะไรกับใคร
พร้อมจะทำงานร่วมกันด้วยนะครับทีนี้ก็ไปดูภาพนะฮะ
ที่มีการแชร์ออกมาในโลกโซเชียลนะฮะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับ
ก็ไปแสดงความยินดีกับบิ๊กต่อว่าที่ผบตร.
ใช้คำว่าว่าที่แล้วกันหรือว่าตอนนี้ยังเป็นรองพบตรอยู่
ต้องรอโปรดเกล้าก่อนนะครับ ใช่แล้วก็เดี๋ยวหนึ่งตุลา
จะได้พูดอย่างเต็มปากเต็มคำ ใช่เนี่ยฮะภาพนี้ถูกเผยแพร่พร้อม
ระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี้เองนะครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เข้าพบพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ว่าที่พบตรคนใหม่คนที่สิบสี่
ที่บริเวณกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษคอมมันโด
เมืองทองธานีซึ่งเป็นสารที่ทำงานของบิ๊กต่อนะครับ

ติดต่อขอพบบิ๊กต่อเป็นการส่วนตัว
เพื่อที่จะแสดงความยินดีที่จะได้รับตำแหน่งพบตร.
พร้อมกับพูดคุยปรึกษาหาบรือพัฒนา

เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธาครับ

เป็นบรรยากาศที่เขาบอกว่าโอ้ก็ดูมีความสุขนะ
แล้วก็ใช้เวลารับประทานอาหารร่วมกัน
พูดคุยกันสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ

ในช่วงที่คาดว่าต้องการสยบข่าวลือ
เพื่อยืนยันว่าทั้งสองคนยังเป็นพี่น้องที่รักกันดี
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนกับกระแสข่าว
ที่อาจจะออกมาในหลายทิศหลายทาง
ว่าตกลงแล้วใครที่สั่งการ
ให้มีการไป จับกลุ่มหรือว่าไปตรวจค้นบ้านพักของบิ๊กโจ๊ก
หรือว่าควบคุมตัวลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ย
เป็นนายพลท่านไหน คนก็จะโยงไปในกลุ่มของแคนดิเดต
ผบตรนี่แหละ รวมถึงบิ๊กต่อก็เลี่ยงไม่ได้ที่ถูกโยงไปแบบนี้นะครับ ใช่
ส่วนความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กนะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ย

คือ สิบ โมงถึงเที่ยงได้นัดพบตำรวจไต้หวัน สาม นายนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ผู้สื่อข่าวก็ไปรอนะอยู่ที่สโมสรตำรวจตั้งแต่เช้านะ
ใช่ ค่ะ อุ้ยเมื่อเช้านี้บรรยากาศคึกคักเลยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่า ปรากฏ เจอไหม ครับ เออ
วันนี้เนี่ยทางบิ๊กโจ๊กเองลาราชการอยู่ใช่ไหมคุณ
แต่เห็นว่ามีนัดพบตำรวจไต้หวันสามนายนี่แหละก็เลยงงว่าตกลง
บิ๊กโจ๊กจะเข้าหรือบิ๊กโจ๊กจะลาไปทำสมาธิ
คือรายงานเขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาคุณสิบโมงถึงเที่ยง
อันนี้เป็นช่วงที่บิ๊กโจ๊กจะเดินทางเข้ามาที่สโมสรตำรวจ
ที่ต้องบอกว่าต้องคุยกับตำรวจไต้หวันเพราะอะไรล่ะ
เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ในการทำงานระหว่างประเทศ

แล้วก็มีคนที่มาให้กำลังใจด้วยนะคะ

จำได้ไหมพลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์
คนนี้เนี่ยเวลาพูดก็ฉะฉานชัดเจน ใช่
ใช่ค่ะแล้วเอ๊ะนี่กังวลไหม

มินนี่มีการออกมาแถลงว่าภาพหลุดออกไป
มีการบังคับให้เซ็นรับว่าทางพี่หนึ่ง
หรือว่าพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิร่วมทำเว็บพนันออนไลน์
เอาง่ายหรือบังคับให้มินนี่โบ้ยต่อ
ใช่ค่ะก็นี่แหละปรากฏว่าไอ้ประเด็นนี้เนี่ย
พอเราพยายามติดต่อไปเนี่ยนายเวร

จริงเราก็อยากจะ พูดคุยสอบถามกับคนตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์เนี่ยแหละฮะ
ค่ะทีนี้พอเราโทรไปจะถาม
นายเวรเป็นผู้รับโทรศัพท์แล้วก็อ้างว่านายติดประชุมด่วน
ก็เลยไม่ได้คุยกันกับพลตำรวจโทไตรรงเนี่ยนะคะ
แล้วนอกจากนี้คือวันนี้เราจับตารอดูอยู่
ว่าทางมินนี่จะออกมายังไงไหม

ว่าวันนี้จะมีการออกมาชี้แจงไหมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะเมื่อวานนี้ตอนที่ไปบกนห้า
มันมืดแล้วทุ่มสามสิบห้าแล้วมันปิดแล้วไม่ใช่เวลาราชการ
บอกว่าต้องมาวันนี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง นะ
คือเขาไม่ได้กำหนดเวลาไว้ว่ามินนี่ต้องมาให้ข้อมูลเมื่อไหร่ยังไง
แต่ว่าเป็นสิ่งที่มินนี่บอกว่าจะต้องสู้แล้วค่ะ
จะต้องสู้แล้วค่ะนะฮะพร้อมที่จะเปิดปากแล้วก็เปิดหน้าชนทุกอย่างนะฮะ
กรณีของมินนี่ที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบไปตั้งแต่ต้นรายการข่าวเที่ยงแล้วนะ
ไปทั้งหมดแล้วนะทั้งมินนี่ทั้งพันธบรวจเอกภาคภูมินะครับ
ค่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องของประเด็น
ที่ท่านบิ๊กโจ๊กก็ออกมาบอกเรื่องของการไปขอหมายค้น
แล้วบอกว่ามันเป็นการไปหลอกสารหรือเปล่า
ไม่ได้ไปชี้แจงว่านี่เป็นบ้านของบิ๊กโจ๊ก
เป็นข้าราชการระดับสูงแต่อย่างใด
ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมคะสารอาญาออกลักษณะเป็นลักษณะเหมือนแถลงการออกมา

ใช่ค่ะชี้แจงถึงเรื่องนี้นะคะเป็นเอกสารข่าวค่ะ
โดยสารอาญาถนนรัชดาพิเศษค่ะ
เอกสารเนี่ยปรากฏบอกว่า
ตามที่ปรากฏข่าวจากการนำเสนอของสื่อมวลชนหลายสำนัก

ซึ่งออกโดยสารอาญาไปตรวจค้นบ้านพักอาศัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร

เป็นข้าราชการตำรวจตำแหน่งระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ข่าวว่าเป็นบ้านพักอาศัยของตน
เจ้าพนักงานตำรวจผู้ร้องขอให้ออกหมายค้น
หลอกลวงสารด้วยการปิดบังข้อเท็จจริง
ไม่ให้ข้อมูลต่อสารว่าบ้านหลังที่ขอให้ออกหมายค้น
เป็นบ้านพักของข้าราชการตำแหน่งระดับสูง
ลักษณะเป็นเหตุว่าศาลออกหมายค้นผิด

สารอาญาออกหมายค้นโดยชอบค่ะ

ก็คือเป็นการออกหมายค้นตามพยานหลักฐานที่ผู้ร้อง

ซึ่งกรณีนี้หากมีเหตุที่จะต้องออกหมายค้น
ในที่ระหฐานใดตามกฎหมาย
เจ้าพนักงานผู้มีอำนาจหน้าที่ในการร้อง

ไม่จำเป็นจะต้องคำนึงถึงว่า
ที่ระโหฐานนั้นจะมีข้าราชการตำแหน่งระดับสูง
ดำรงตำแหน่งระดับสูง
หรือบุคคลสำคัญคนใดเป็นเจ้าของหรือครอบครองหรือไม่
แต่การยื่นคำร้องขอให้ออกหมายค้น

หรือให้การต่อสารตามความเป็นจริงโดยไม่ปิดบังข้อมูล
เพื่อสารจะได้ใช้เป็นพยานหลักฐาน
พิจารณาคำร้องขอให้ออกหมายค้น
ว่ามีเหตุที่จะออกหมายค้นตามกฎหมายจริง
ตามที่เจ้าพนักงานร้องขอให้ออกหมายค้นดังกล่าวหรือไม่
แต่ถ้าได้ข้อมูลไม่ครบถ้วน
ย่อมมีความเสี่ยงที่จะกระทบสิทธิเสรี
ภาพขั้นพื้นฐานในการครอบครองที่อยู่อาศัย
ในเคหสถานของบุคคลโดยปกติสุขนะคะ
นั่นนะฮะก็เป็นสิ่งที่สารชี้แจงนะ
ว่าการขอออกหมายค้นเนี่ยทำโดยชอบเอาสรุปง่ายนะฮะ

ผู้ร้องที่มีหน้าที่ต้องเบิกความ
ต้องให้การต่อสารต่อไปให้ชัดเจนที่สุด
คุณผู้ชมฮะก็เป็นเรื่องราวต่าง
เกี่ยวพันกับคดีของบิ๊กโจ๊กนะฮะ
ที่เรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ